เรื่องนี้หลายคนบอกเห็นใจ
แล้วคงอยากจะมีคำถามสงสัยว่า
เดินเท้ามาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่า
แล้วพาน้องหมาตัวหนึ่งเดินเท้าไปด้วยกัน
คุณรู้ไหมเขาข้ามมาไม่รู้กี่จังหวัดต่อกี่จังหวัด
เขาจะไปจากจันทบุรี
และจะไปจบที่บ้านเกิดเขาที่จังหวัดขอนแก่น

นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่คุณผู้ชมคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุกันว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเดินเท้าแบบนี้ค่ะ
ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์มา เกือบเจ็ดเจ็ดปีแล้วครับ ก็มีแต่แม่บุญธรรมน้ำทองแล้วก็อาจารย์
ใช้ติดต่อยังไงแล้วก็สื่อสารกันยังไงที่จะแบบ
บอกว่ากลับไปแล้วทำงาน
ไปนี่ผมก็ไปอยู่วัด โอ้นี่

คือเจ้าของร้านท่านนี้เนี่ยคุณพี่ผู้หญิงนะนางสาวนิตยาค่ะ
เป็นร้านเบเกอรี่ค่ะต้องบอกว่าพี่เขาเป็นคนใจบุญนะ
อยู่ที่ตลาดระเบาะไผ่อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีน
เขาก็ขอเป็นหนึ่งคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
คุณคนนี้คือใครพี่อาคมแพงมีอายุสี่สิบเก้าปีคนที่บอกถึงนี่แหละค่ะ
พาน้องหมาชื่อเจ้าแดงอายุประมาณสักหนึ่งปี
เดินเท้ามาแบบนี้เป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนเศษแล้ว
จันทบุรีจะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น
ทางด้านของพี่นิตยาค่ะก็ใจบุญพูดคุยสอบถามว่าทำไมถึงต้องเดินเท้ามาแบบนี้
แล้วสุดท้ายพี่เขาก็เลยมีการมอบเงินจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ให้ค่าน้ำมันให้กับกู้ภัย สามพัน บาท
เพราะอะไรอยากให้ช่วยพานายอาคมและน้องหมาตัวนี้หรือเจ้าแดงกลับบ้านเกิดค่ะ
ไปเลย แล้วให้เงินไปเท่าไหร่ ให้ไปสามพันบาท เป็นค่าเดินทางใช่ไหม เป็นค่าเดินทางค่ะที่จะจ้างคนไปส่งด้วยตัวเองเลย เพราะว่าเขามีหมา
นี่คือคนใจบุญนะคะสาวคนนี้คุณนิตยาค่ะ
แต่ถามว่าอ้าวแล้วเรื่องราวเนี่ยของพี่อาคมเนี่ย
กับเจ้าแดงมันเกิดขึ้นยังไง
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนหน้านี้นะคะ
คุณอาคมเนี่ยเขาเป็นคนสวนค่ะ
เป็นคนงานในสวนเงาะแล้วก็ทุเรียนอยู่ที่จันทบุรีนั่นแหละ
ที่เขากำลังที่เขาเดินจากมาเนี่ยแหละค่ะ
เป็นเวลากว่าเก้าปีแล้วที่ทำอาชีพเป็นคนสวน

คือจากบ้านเกิดมานะ ค่ะ
จริงเป็นชาวอีสานต้องมาอยู่ภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะ
ค่ะอยู่ที่จันทบุรีเป็นคนสวนมากว่าเก้าปี
แล้วก็มีการเลิกร้างกับภรรยาไป
หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเรื่อยมาค่ะ
เจ้าตัวบอกผมเป็นคนไม่ชอบความวุ่นวายนะ
แล้วเอาจริงโอ้เป็นคนสวนมาตั้งเก้าปี
ผมเริ่มอิ่มตัวแล้วกับการเป็นลูกจ้าง
อยากจะกลับบ้านเกิดแล้ว
แต่ตอนที่อยู่ที่สวนอยู่กับเจ้าแดง
ผมอยู่กับสวนกับไร่ผมอยู่กับเจ้าแดงเนี่ยนะฮะ
และเจ้าแดงเนี่ยผมก็เลี้ยงมันมาเป็นปีแล้วและ
ตัดสินใจเอากลับบ้านเกิดกันไหมแดงเอ้ย
เลยพาแดงเดินเท้าเอาเลยก็แล้วกัน
จากสวนของเท่าแก่ที่ผมทำงานอยู่
ชนบุรีฉะเชิงเซาคุณ
ข้ามเขตไปถึงปราจีนบุรี

ใช้เวลามาเดือนเศษเจ้าตัวยืนยัน
ผมไม่ได้มีเรื่องกับใครอย่าไปคิดว่าผมหนีคดีมานะ
ผมไม่ได้หนีคดีอะไรผมแค่อยากกลับบ้าน
จริงตลอดทางที่ผมเดินเท้ามาไม่ค่อยมีคนสนใจนะ

พาหมามาเดินอยู่แบบนี้ ครับ

เขาบอกแบบนี้เลยตัดสินใจแดง
งั้นเราเดินไปด้วยกัน ค่ำไหนก็นอนนั่น ครับ
คุยกับแดงแบบนี้เหรอ เอ้ยลูกเอ้ย ใช่บอกแดง

ค่อยลุยไปกับพ่อเจ้าแดงมันสวยนะ
หมาพันธุ์ไทยที่สวยนะ สง่านะ แล้ว สง่าใช่คุณ แล้วเนี่ยแดงก็มาด้วยกัน

แล้วค่ำไหนนอนนั่นแวะนอนวัดบ้างป้อมตำรวจบ้านศาลา

ก็ขอบคุณนะที่มีคนใจบุญเนี่ย
ที่จะไปส่งถึงที่บ้านเกิดค่ะ

อ้าวก็เขาไม่ขึ้นรถ อ๋อ
เขาไม่ขึ้นรถเขาก็จะเดิน

เดือนกว่า มีคนถามไหม
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะไปไหนยังไงมีคนถามไหมครับพี่

มีแต่คนว่าผมเป็นคนบ้าพาม้าเดินมาเนี่ย

แต่จะมีคนช่วยเหลือคือมอไซค์
พี่จะเดินจากจันทบุรีแล้วพี่จะไปขอนแก่นจริงเนี่ย

เอาแบบเดินจ้ำไม่หยุดเลยนะ
จ้ำไม่หยุดแค่สี่วันแต่คนเราทำได้ไหม

นอนพักแบบนี้นะฮะก็ค่อยเดินไป
ค่อยเดินหมดแรงก็พักหมดแรงก็พักตามปั๊มตามวัดเนี่ย

แล้วก็ตากแดดตากฝนกรรมมาแบบนี้นะ
มีคนใจบุญค่ะพาไปส่งถึงที่บ้านแล้วนะคะ